เริ่มต้นช่วงแรกวันนี้เนี่ยไปดูเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ

เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่กระบี่
ปรากฏว่าคนที่ยืมรถจักรยานยนต์ของเขาไปเนี่ย
แล้วกล้องนะที่ตรวจจับพวกคนทำผิดกฎจราจรต่างเนี่ย
จับภาพได้ว่าเอ๊ะจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยคนขี่ไม่สวมหมวกกันน็อก
ก็เลยส่งใบสั่งค่าปรับมาที่บ้านตามที่อยู่ของเจ้าของรถ
ค่ะเธอก็เลยบอกว่าเธอ ไปแจ้งความว่ารถมอเตอร์ไซค์เธอหายอืม ครับ
แต่อ้าวทำไมเธอกลับโดนใบสั่งส่งมาที่บ้าน
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจเขาก็ส่งไปตามทะเบียนรถอย่างนี้ค่ะ
ตามที่อยู่ว่าที่อยู่อยู่ไหนตำรวจในพื้นที่ตรงนี้ที่เห็นภาพจากกล้องอย่างนี้
เขาไม่รู้ว่าเจ้าของรถไปแจ้งหายเอาไว้ไงตำรวจเขาอ้างแบบนี้
แต่เจ้าของรถเขาติดใจว่าเออหน้าที่คุณเห็นมันคือโจร
ทำไมไม่ไปจับโจรแต่ทำไมถึงส่งใบสั่งค่าปรับไม่สวมหมวกกันน็อก
มาให้กับเจ้าของรถค่ะทางตำรวจเขาชี้แจงนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้นะครับ
แต่ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่ร้องเรียนผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์โดยใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าสุวดีเกรดรัฐนะครับโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพระบายความอัดอั้น
กรณีที่ไปแจ้งความรถจักรยานยนต์หายเอาไว้ที่สพเขาพนมจังหวัดกระบี่นะฮะ
แต่ว่าอยู่ดีกลับโดนใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับกรณีไม่สวมหมวกกันน็อก
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ก็เลยระบุข้อความว่า
ขนาดรถเธอป้ายท้ายก็คือป้ายทะเบียนเนี่ยขึ้นกล้องขนาดนี้
เห็นหน้าโจรแล้วทำไมไม่ไปจับให้ได้ แล้วต้องการให้เธอไปโรงพักเนี่ยเพื่ออะไร
คุณตำรวจคนขับรถในรูปเนี่ยมันเป็นโจรที่รักรถเธอนะค่ะ
จะให้เธอไปโรงพักเพื่อเสียค่าปรับเรื่องหมวกกันน็อกอย่างนี้เหรอ
ที่ตำรวจจะไปจับโจร กลับจะให้เธอเนี่ยต้องไปเสียค่าปรับตามใบสั่งแทน
นี่นะฮะทีนี้พอแชร์ข้อมูลไปก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงการทำหน้าที่ของตำรวจ
แต่ว่าเรื่องนี้ท่านดูรายละเอียดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยสอบถามไปยังคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ก็คือสุวดีชนะเชษนะครับ
แต่ว่าชื่อในเฟซบุ๊กเนี่ยชื่อสุวดีเกรดรัฐ

คุณสุวดีเนี่ยบอกว่าเริ่มแรกไปแจ้งความรถจักรยานยนต์หาย
ไว้ที่สพเขาพนมจังหวัดกระบี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม
ก่อนจะรถหายเนี่ยมีเพื่อนสนิทของพี่สาวมายืมรถไปทำธุระ
ก็เห็นว่ารู้จักกันก็เลยให้ยืมรถไป
ยืมไปวันหนึ่งยังไม่กลับมาเลย

ก็เลยคิดว่าถูกขโมยรถแน่ก็เลยไปแจ้งความไว้
แต่ต่อมาอีกไม่กี่วัน
ตำรวจสพวิชิตจังหวัดภูเก็ต
กลับส่งใบสั่งมาให้ทางปรายศนีย์
ให้ไปชำระค่าปรับกรณีไม่สวมหมวกนิรภัย
ในราคา สี่ร้อย บาท
คือคุณสุวดีบอกว่าตอนที่ไปแจ้งความไว้ที่สพเขาพนมเรื่องจักรยานยนต์หายเนี่ย
ตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งข้อมูลไปตามโรงพักต่างนะ

เธอก็เลยงงว่าพอโรงพักต่างส่งมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเจอคนร้ายแล้ว

ใช่ว่าคนร้ายไม่ใส่หมวกกันน็อก
คือตำรวจเขาก็คงไม่รู้ไงว่าใครเป็นคนขี่ใช่ไหม
แต่ทีนี้เธอก็ติดใจว่าเออไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดหลังจากที่แจ้งความแล้วไง

ว่าส่งข้อมูลไปกันแล้วเนี่ยแสดงว่าข้อมูลไม่ถึงหรือยังไร
นะครับทีมข่าวเราสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทพีรพันธ์มีมาก
รองภูมิกับการฝ่ายสอบสวนสพวิชิตจังหวัดภูเก็ตที่ส่งใบสั่งไปให้คุณสุวดี

นะฮะทางสพส่งนะฮะท่านพีรพันธ์ไม่ได้ส่งนะ
คือท่านพีรพันธ์เนี่ยชี้แจงว่าภาพที่ถูกตรวจจับได้บริเวณทางแยกถนนเจ้าฟ้าตะวันตก
ตัดถนนขวางตะมนต์วิชิตจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเกิดขึ้นสิบสองกรกฎาคมนะฮะ
การออกใบสั่งโดยสพวิชิต ก็เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนทำผิดกฎจราจร
กล้องที่จับได้เป็นกล้องตรวจจับแบบอัตโนมัติเพราะฉะนั้นพอตรวจจับรถจักรยานยนต์ที่ ไม่สวมหมวกนิรภัยได้
ตำรวจเขาก็ส่งใบสั่งค่าปรับไปตาม ทะเบียนบ้านที่อยู่ของทะเบียนรถจักรยานยนต์
คือยอมรับว่าตอนนั้นยังไม่ได้รับการประสานมาจากสพเขาพนมว่ามีคนมาแจ้งความรถหายเอาไว้
ตอนที่แจ้งคือเก้ากรกฎาคมเอาเป็นว่าเดี๋ยวตำรวจเขาจะไป สอบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายต่อให้ตามภาพกันแล้วกัน